เหตุนี้ฮะไม่รู้ว่าต้องเรียกว่าคึกขนองหรือเปล่านะครับ
เพราะว่ามีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์คุณ
พาพวกกันมาเลยนะฮะแล้วมาจุดระเบิดบอลสี
จากนั้นโยนเข้าไปในโรงเรียนคุณ
และไอ้ระเบิดบอลสีมันเกิดระเบิดหน้าห้องเรียนชั้นอนุบาล
โหเขาบอกโชคดีนะไม่มีเด็กเล็กได้รับบาดเจ็บ
ทำไปทำไมนี่คนถามเยอะเลยทำไปทำไมนะฮะ
นี่ครับวงจรปิดหน้าโรงเรียนวัดโยธินประดิษฐ์
หมู่สามตำบลสำโรงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
จับภาพของวัยรุ่นชายห้าคนขี่รถจักรยานยนต์
ซ้อนท้ายกันมาสองคันคันหนึ่งจอดรออยู่หน้าวัด
ส่วนอีกคันที่ซ้อนสามกันมาขี่ผ่านหน้าโรงเรียน
เหมือนมาดูลาดลาวนะคุณนะก่อนที่จะวนกลับมาอีกรอบหนึ่ง
จากนั้นครับถ้าจดจ้องดูคลิปให้ดีนะ
จะเห็นวัยรุ่นชายเสื้อน้ำเงินจุดระเบิดบอลสี
แล้วก็คว่างเลยครับคว่างฟิวนี่เดี๋ยวดูจังหวะนี้นะจุดแล้ว
คว่างฟู้ข้ามประตูข้ามรั้วไปจากนั้นวิ่งตะเลิดไปนู่นนะฮะ
แต่ข้างในมันเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณมันก็ระเบิดสิฮะ
ข้างในโรงเรียนเนี่ยมีเหตุระเบิดนะครับ
ภาพอีกมุมตามเส้นทางที่จับภาพรูปภัณฑ์สันธารของวัยรุ่นกลุ่มนี้ได้ทั้งหมดเลยคุณ
ทั้งหมดเลยเห็นชัดเจนเลยนะครับ
เขาบอกว่าเดชบุญนะคุณที่บอนสีเนี่ยมันไประเบิดหน้าอ่างล้างมือ
ซึ่งอยู่ใกล้ห้องเรียนของน้องชั้นอนุบาล
ที่บอกว่ายังเดชบุญเพราะว่ามันไม่เข้าไปในห้องของนักเรียนอนุบาล
ตอนนั้นไม่มีน้องออกมาทำอะไรข้างนอกห้องใช่ไหม
ทำให้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสักประมาณเที่ยงกว่าก่อนบ่ายโมงเล็กน้อย
จะเกิดวันนี้เองนี่ตามเวลาจากกล้องวงจรปิดแม่
ตาคนนี้เนี่ยคุณคว่างไปแล้วก็วิ่งตะลึดตะลึดไปขึ้นรถต่อเนี่ยนะครับ
ครูฝ่ายปกครองของโรงเรียนก็คือนายนัทธวุฒิจันกิมฮะ
คุณครูเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงประมาณสักเที่ยงห้าสิบนาที
ได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดตอนแรกคิดว่าหม้อแปลงไฟฟ้าหน้าโรงเรียนระเบิด
พอออกมาดูอ้าวมันไม่ใช่แต่ไม่รู้ว่าต้นกำเนิดเสียงมันอยู่ตรงไหน
พอไปสอบถามร้านค้าตรงข้ามโรงเรียนก็เลยรู้ฮะ
เพราะว่าพ่อค้าแม่เขาก็เห็นไงว่าเป็นฝีมือของวัยรุ่นกลุ่มนี้
ซึ่งตอนนั้นมีนักเรียนเรียนวิชาภาระศึกษาอยู่ในสนามด้านใน
แต่ระเบิดมันคว่างไปไม่ถึง

ที่เป็นช่วงนอนพักกลางวันของน้องชั้นอนุบาล

คุณคิดดูถ้าเป็นช่วงอื่นที่น้องชั้นอนุบาลออกมาเล่นหน้าห้องอะไร
ออกมาเดินเนี่ยอาจจะถูกลุกหลงบาดเจ็บก็ได้นะครับ
โดยเฉพาะจุดอ่างล้างมือที่เด็กมักจะออกมาล้างมือตรงนี้นะครับ
ฟังเสียงของคุณครูฮะ เดี๋ยวจะประสานทางเทศบาลเพื่อไล่ขอกล้องบริเวณแถวบ่อปลาดูกทรถนะครับว่า
เกิดไปโดนน้องเล็กๆเข้าเนี่ย ความเดือดร้อนแล้วก็ความเสียหายเกิดขึ้นมาเนี่ยเราจะรับผิดชอบกันไม่ไหวนะครับก่อนจะทำอะไรขอให้เราพวกเราคิดก่อนคิดก่อนจะทำนะครับส่วนที่ทำแล้วเนี่ย เออเนี่ยทำไปทำไมฮะคึกคะนองหรือว่ามีคู่อริเป็นเด็กอนุบาล
ก็ไม่ใช่ ครับ เกินเรื่องไปนะคะ